ชื่อเป็นฝรั่งมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

มี มีเหรอ

หงายเงิบโดนผู้ชายเท

จริงแล้วเนี่ยมันแปลว่าแบบว่าคุ้มคลั่ง

แหละออนภากฤษฎีนั่นแหละถูกต้องแล้วแหละ

พอมาเป็นของเราความเข้าใจของคนส่วนมากจะเหมือนกับว่าเป็นเรื่องเพศ

อย่างแรง ขาดผู้ชายไม่ได้ ขาดผู้ชายไม่ได้ อย่างแรงจริงๆแล้วมันไม่ใช่อันนั้นอย่างเดียว
แล้วยังไงอะพี่ เอ๊ะอ้าวทำไมเหมือนคุณแม่ล่ะคะ

ก็ดูในไอจีคุณแม่มีแต่ผู้ชายขนาดแค่มาสักคิ้วผู้ชายมาล้อมเจ็ดแปดคนเพื่ออะไรหนูงงไปหมด

ก็เต็มบ้านเมื่อวานพ่อมาเยี่ยมที่บ้านโดยที่ไม่บอกมาก่อน

คุณพ่อสุชาติจริงเปล่าพี่
แล้วแบบพ่ออุตส่าห์มาเยี่ยมเนื่องจากตัวเองตั้งแต่ทำรายการไม่เคยไปเยี่ยมพ่อเลยสามเดือนเออเพิ่งมาเออไม่เคยเจอพ่อมาเลยสามเดือน

ก็มันก็อยู่กับเต็มบ้านพ่อก็ขับรถมาอ้าวพ่อทำไมขับรถมา

คือถ้าบอกก่อนเดี๋ยวไม่ได้ไงไม่รู้

เป็นวีเจฮิสทีเรียคือนางโดนผู้ชายเท
อุตส่าห์หน้าด้านหน้าทนหลอกล่อออดอ้อนผู้ชายชื่อ

ผู้ชายชื่อของแต่ดัน

ไม่เข้าใจ อะไรอะ ของแต่ดันคืออะไรของแต่ดันคือแองจี้คือผู้ชายชื่ออะไร

เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านให้จบก่อนหนูยังไม่รู้เรื่อง
คือนางเนี่ยหน้าแหกหงายเงิบไม่ได้

แต่ลึกแล้วนางเป็นโรคขาดผู้ชายไม่ได้
นั่งกินน้ำเลยกินน้ำ

ฉันรอฟังอยู่อย่างใจระทึก
ได้ตั้งแต่เด็กหนุ่มยันวัยชราเลย
โดยเฉพาะผู้ชายที่รวย
นางจะรีบพุ่งหลาเข้าไปใส่ทันที
เพื่อให้ได้ของแบรนด์เนมที่นางต้องการ
คิดตะเลิศไปไกลว่านางเป็นผู้หญิงฉลาดล้ำลึก
แต่ถ้าเจอผู้ชายคนไหนตกหลุมพางร้อยเล่มเกวียนของนางแล้ว
เป็นอันต้องกระเป๋าแหกทุกราย

เวลามีอะไรพวกนี้แล้วรู้สึกเครียดอะเหมือนยิ่งกว่าสอบอีกทำไม
คิดขนาดนี้ ใครอะ คนเดียวพี่เหมียวรู้ เหลือพี่เหมียว
พี่รถเมย์คนเดียวไม่รู้ ไม่รู้ฝ่ายชาย ฟังต่อ
เพราะคบกันได้ไม่กี่วันอาจจะต้องอย่างแรก

อาทิตย์แรกก็ต้องหลายแสนแล้วล่ะเขาว่ากันอย่างนั้นหนึ่ง

ต้องกินหรูแบบฟุ่มเฟื่อย
ของแบรนด์เนมต้องล้วนแน่นกระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้าต้องมาอยู่แล้ว
คือนางโดนผู้ชายเทไม่ให้ของกลางห้างว่ะ
อุ๊ยแล้วใครไปเห็นมาอีกอย่างนั้นน่ะ

แล้วคนก็แอบเห็นอะไรอย่างนี้หรอโอ้อย่าลืม โทรศัพท์ นะ พี่ชาย พูดเองเปล่า
ไฮโซ เจ้าสำอาง ไฮโซเจ้าสำอางที่ห้างห้างหนึ่ง
มือถือมันใกล้พังแล้วอยากจะได้อันใหม่

เขาไปนั่งอยู่ตรงกระเป๋าตรงส่วนไหนของเขาอะคะ
นี่มือถือใกล้พังแล้วอยากได้อันใหม่ไม่รู้จะเอารุ่นไหนดีช่วยดูหน่อยสิ
แต่งานนี้ไฮโซเจ้าสำอางก็ผู้ชายก็คงจะมีแนว
นิ่งไม่พูด ไม่มีทีท่าว่าจะให้นะหรือยอมควักเงินให้แต่อะไร
งานนี้ทำเอานางเนี่ยหน้าแหกเพราะยืนดูเกือบเป็นชั่วโมงก็ไม่ได้โทรศัพท์ตามที่ต้องการ
เรียกได้ว่าเสียเสียหน้าเสียเวลาสุดพอไม่ได้ของที่ต้องการ
ไฮโซเจ้าสำอางก็ไปเมาส์ไปเมาส์ว่าผู้ชายที่มาด้วยเป็นเก้ง
ไม่ได้หิวนางนางก็ยิ่งโกรธไง อ๋อไม่ได้ไม่ได้

แล้วก็บอกว่าผู้ไฮโซเจ้าสำอางเป็นเก้งแต่เอาดาราเนี่ยมาคบบังหน้า
แต่เขาก็ไปเช็คกันมาต่อว่าไอ้ไฮโซเจ้าสำอางเนี่ยเขาแต่งงานมีเมียไปแล้วนะ
อ้าวเหรอ?

หมายถึงว่าตอนที่จะไปสอยโทรศัพท์ใช่ไหม

เดี๋ยวกลับไปบ้านแม่ต้องถามแน่เลยว่าใคร